บันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับคุณผู้ชมก็คือการรวบรวมเหตุการณ์สำคัญสำคัญและคัดเลือกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศ โดยกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวีครับ
ในวันนี้บันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะพาคุณผู้ชมนั้น
ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม
นะครับ เดือนดังกล่าวนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พุทธศาสนิกชนทั่วทั้งประเทศนั้นร่ำไห้ครับ
เพราะประเทศไทยสูญเสียพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเป็นพระผู้ที่มีแต่ความเสียสละ
จวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตที่ท่านละสังขารและมอบร่างให้เป็นอาจารย์ใหญ่
เพื่อศึกษาทางการแพทย์
วันนี้ครับไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนรำลึกถึงความดีความชอบของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ
เสียงสาธุดังกึกกล้องทั่วตึกเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
ขณะสังขารพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเคลื่อนผ่าน
เพื่อนำไปประดิษฐานให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้เป็นครั้งสุดท้าย
หอประชุมชั้นเก้าตึกเฉลิมพระเกียรติ
หลังละสังขารอย่างสงบจากภาวะหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สิริรวมอายุ เก้าสิบสอง ปี
มรณภาพของหลวงพ่อคูณได้กลายเป็นชนวนให้ศิษยานุสิต
ต่างเสนอตัวเข้าไปดำเนินการสารต่อทั้งทรัพย์สินของวัดบ้านไร่และการจัดพิธีศพ
แต่ท่านเหมือนรู้ร่วงหน้าจึงเตรียมจัดทำพินัยกรรมไว้
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ระบุชัดเจนว่า
มอบสังขารให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
และให้นำศพไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังมรณภาพ
เพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์
หลังจากนั้นให้จัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมเจ็ดวัน

ให้นำอัฐิเท่าฐานและเศษอังคารทั้งหมด
ไปลอยที่แม่น้ำโขงจังหวัดน้องคาย
ตามที่เห็นสมควรและเหมาะสม
ขณะที่คณะศิษยานุสิตที่วัดบ้านไร่คัดค้าน
และพยายามขอสังขารของหลวงพ่อคูณ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านไร่ก่อนเจ็ดวัน
ก่อนย้ายไปมหาวิทยาลัยขอนแก่น

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ต้องเรียกประชุมร่วมกับคณะลูกศิษย์

จากโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
และคณะแพทย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ในที่สุดทุกฝ่ายก็ยอมทำตาม
เจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณ ส่วนการตรวจสอบทรัพย์สินของหลวงพ่อคูณและ
วัดบ้านไร่ พบว่ามีหนี้สิน เก้าสิบห้า ล้านบาท จากการสร้างวิหารพระเทพวิทยาคม ร้อนถึงนายเกรียงไกรจารุทวี ผู้ดูแลวิหารเทพวิทยาคม และเจ้า
ของเงินต้องออกมาชี้แจงว่าหลวงพ่อคูณและวัดบ้านไร่ไม่ได้เป็นหนี้
จึงใช้เงินส่วนตัวสำรองจ่าย
เพื่อให้การก่อสร้างเดินหน้าไปก่อน

การครองสมณเพศหลวงพ่อคูณทำคุณงามความดีไว้มากมาย
เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอด
บริจาคทรัพย์ให้กับหน่วยงานและองค์กรต่างๆมากกว่า ห้าพัน ล้านบาท
และสิ่งหนึ่งที่หลวงพระคูณภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก

ถวายเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาท

ได้รับฉายาว่าเทพเจ้าแห่งด่านคุณทศ
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธมักมีคำสอนด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายตรงไปตรงมา
และชอบปฏิบัติให้เห็นเป็นต้นแบบ
การบริจาคสังขารก็เช่นกันล้วนแฝงไปด้วยคติธรรมที่หลวงพ่อได้ทิ้งไว้
คือเมื่อเราตายไปแล้วก็ไม่สามารถนำอะไรไปได้
แม้กระทั่งร่างกายของเราเอง
การมรณภาพของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธถือเป็นข่าวที่กองบรรณาธิการไทย
รัฐทีวีได้บันทึกไว้ในบันทึกไทยเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด